การไปเอาปมด้อยของคนอื่นไปล้อเล่นล้อเลียนหรือว่าการบลูลี่
มันยังมีเยอะมากในสังคมของเรา

คนทำก็สนุกกันไปแต่คนโดนทำมันไม่สนุกด้วยหรอก
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันกับแฟนที่ร้านร้านหนึ่งคุณผู้ชม
แล้วถูกลูกจ้างของร้านถ่ายภาพเธอภาพนี้
แล้วโพสต์ลงไปพร้อมกับแคปชั่นว่า

โทษนะครับคุณลูกค้าแต่ผมเห็นรูปนี้แล้ว
ผมรู้สึกว่าเมียผมหุ่นดีมากเลย

เออแล้วคนในภาพเขาจะรู้สึกยังไง
ซึ่งเจ้าตัวเขาไม่รู้มาก่อนว่าเขาโดนแอบถ่ายโพสต์แบบนี้ด้วย

อันนี้เป็นลูกจ้างของร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
เขาก็เอาไปโพสต์ไว้เรียบร้อย
ราม่าทัวร์ลงเรียบร้อยนะฮะ
แน่นอนนะครับเขาไปเหยียดรูปร่างคนอื่น
เขาบอกว่าเพื่อให้เมียตัวเองดูดีขึ้นมาแบบนี้แน่นอนชาวเน็ตเขาพากันถล่มเละครับ
ในเฟสของลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวคนนี้นะบางคนถึงกับประกาศแบนจะไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าของร้านใช่มันแค่เป็นลูกจ้างของร้านนี้เท่านั้นนะฮะ
ทีมข่าวก็ลงไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ไปเจอกับผู้ชายซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านก๋วยเตี๋ยวที่โพสต์นี่แหละครับ
ชื่อว่านายอนุวัฒน์อายุยี่สิบแปดปียอมรับโอ้โหพี่ผมไม่คิดเลยนะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้
กลายเป็นข่าวได้ยังไงเนี่ยตอนนั้นแค่ต้องการจะล้อเล่นกับแฟนเท่านั้นเพราะแฟนผมก็หุ่นคล้ายๆกับผู้หญิงในภาพ
ไม่คิดว่าจะไปดูถูกใครเขาทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงกัน

อะอยากขอโทษผู้หญิงในภาพและขอโทษสังคมไปฟังเสียงครับ มันเป็นทาง
แฟนน้องน้ำหนักเท่าไหร่อะ หกสิบหก อ้วนเหมือนกันครับ หก อ๋อแฟนน้องก็อ้วนเหมือนกัน
นี่แหละฮะคือบทเรียนชีวิตเลยนะ
จะล้อเล่นกับแฟนก็เอาไปรูปแฟนไปโพสต์แล้วกันเนอะ

ส่วนตัวไปทั้งฝั่งผู้หญิงที่ถูกโพสต์บูลลี่แบบนี้
เธอเองก็โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
ไปกินข้าวแต่ดันโดนที่ร้านเนี่ยถ่ายรูปไปบูลลี่ในโลกออนไลน์

ใช่ค่ะตอนนี้เราอ้วนเราอ้วนมากกว่าเดิมหลายเท่า
แต่คุณไม่ควรทำแบบนี้พร้อมกับระบุว่าตอนนี้
ไปแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยนะฮะล่าสุดนะฮะ
ตัวคนโพสต์กับแฟนสาวกำลังพยายามติดต่อไปยังผู้หญิงในภาพ
เพื่อเข้าไปขอโทษอย่างเป็นทางการแต่ก็ติดต่อไม่ได้
ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตอนนี้ต้องปิดร้านเพราะทนกระแสโซเชียลไม่ไหว
ถล่มเละและไม่มีลูกค้าเข้าไปกินเลย เอออยู่ดีๆก็หาเหาใส่หัวซะงั้น
เห็นไหมฮะเจ้าของร้านเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยคุณเป็นลูกจ้างแต่ไปทำผลกระทบ
นี่มันเกิดขึ้นมากมายแล้วถ้าเกิดเป็นคดีความอ๋อมันก็หนักเช่นเดียวกัน
นะฮะบทเรียนมันมีให้เห็นอยู่นะครับอย่าทำแบบนี้เลย
ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนให้คำจำกัดความว่าคนผอมแล้วถึงจะสวย
ไม่สวยไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องของรสนิยมและความชอบส่วนตัวนะคะ
คนอ้วนก็สวยได้ถ้าดูแลตัวเองดีนะคะ